คุณผู้ชมคะที่ชนบุรีค่ะนักท่องเที่ยวเป็นร้อยชีวิตเลย
กำลังนั่งทอดอารมณ์อยู่ริมหาดพัทยาเนอะ
กำลังอาบแดดสบายโอ้โหลุกวิ่งหนีตายร้องไห้กรีดร้องกันเลยนะคะ
เพราะว่ามีแก๊งวัยรุ่นยกพวกตีกันแบบอาวุธครบมือเลยค่ะ
หมดเลยอะ เอาเป็นไร ทุกคนดูสิ
มา
แตกตื่นกันหมดเลยอะ นี่มึงเบิ่ง พวกเด็ก
แว่นอะไปมึงมันต่อยกัน
ทำไมมันชอบทำอย่างนี้
อีกแล้วอี เสียง มันกระทืบกัน เสียงปืนใช่ปะเมื่อกี้
ขออภัยแดดไม่มีนะคะเพราะว่าเกิดตอนกลางคืน
กำลังนั่งตากลมชมวิวกันนั่นแหละครับนักท่องเที่ยววิ่งหนีตายกรีดร้องกันเลยนะคะ
เพราะว่าโอ้โหแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้นี่นะมีทั้งมีดมีทั้งปืน
อาวุธครบมือไม้หน้าสามอีกยกพวกตีกันริมชายหาดพัทยากลาง
ระหว่างซอยเก้ากับซอยสิบอะค่ะห้าทุ่มครึ่งนักท่องเที่ยวคือหนีตายกลับโรงแรม
กลับที่พักกันแบบวิ่งวุ่นเลยนะคะมีคนเจ็บสองคนค่ะ
หนึ่งคนเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีถูกมีดฟันเข้าที่ไหล่สองข้าง
มือด้านซ้ายมีสนับมือ อีกคนเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีถูกยิงต้นขาซ้ายสองนัดจมกองเลือดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลบางละมุง ในที่เกิดเหตุมีปืนปากกาหนึ่งกระบอก
มีมีดมีสนับมือแล้วก็ไม้หน้าสามเต็มไปหมดเลยค่ะคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็น
วัยรุ่นสี่คนเนี่ยสวมหมวกกันน็อกเดินนำลงไปก่อนแล้วก็มีวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ตามไปสมทบ

แต่ไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ใครยิงไม่รู้ฝั่งไหนยิงมันไล่ฟันกันขึ้นมาเลยเหรอมันมัน

แล้วนักท่องเที่ยวตอนนั้นเยอะไหม โอ้โหวิ่งกระชุยนะครับ

เป็นภาพกล้องวงจรปิดตอนห้าทุ่มสี่สิบนาที

ตรงหาดพัทยากลางจะเห็นกลุ่มวัยรุ่น

เขาบอกว่ากลุ่มแรกคือกลุ่มเด็กบ้านช่างที่ปล่อยเช่าเสือริมหาดค่ะ
เหมือนจะรู้ตัวอยู่แล้วว่ากลุ่มคู่กรณีจะบุกมาหาเรื่อง
ก็เลยมีการหยิบไม้หยิบเหล็กมาเตรียมรอไว้
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มแก๊งวัยรุ่นพัทยานะคะ

มาเป็นกลุ่มเห็นไหมเริ่มเดินมากันแล้วน่ะ

แก๊งนี้เอาปืนปากกากับมีดมา
เท่านั้นแหละพอเจอกันปุ๊บก็วิ่งไล่ตีกันจนชนละมุนเห็นไหมคะ
คนที่วิ่งข้ามมาฝั่งนี้ก็คือหนีตายกันมาทั้งนั้นเลยนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินไปที่ชายหาดพัทยากลางค่ะ
รอยเลือดคราบเลือดยังค้างอยู่บนพื้นถนนอยู่เลย
ที่น่าตกใจก็คือว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห่างจากสพพัทยา

เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ
เจ้าของเตียงผ้าใบหาดพัทยาคุณดุลบอกว่าชายหาดตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะมีเตียงผ้าใบปกติอยู่แล้วใช่ไหม
แต่พอสักทุ่มสองทุ่มจะมีคนจากไหนไม่รู้มาจับจองพื้นที่ให้เช่าเสือพับนั่งที่ริมหาด ราคาผืนละ ห้าสิบ บาท
มาก่อนก็แบ่งล็อกในการปล่อยเช่ากันไป
ส่วนวัยรุ่นเขม่นตีกันมันตีทุกวันอยู่แล้ว
คุณปกติไปทะเลอะหาดทรายเราเจออะไรบ้างอะเม็ดทรายเปลือกหอย ใช่
คุณไปทะเลพัทยากลางคุณเจอมีดนะคะในทรายอะ เขาเอามีดไปซ่อนใต้ทรายกันค่ะ โอ้
เนี่ยเล่มนี้ซ่อนอยู่ใต้ทรายอะคุณแหมอยากจะเดินทำเอ็มวีเตะทรายเล่น
เผลอไปเตะโดนมีดนิ้วขาดไม่รู้ตัวเข้าไปอีกอะเขาซ่อนกันเอาไว้
เพราะว่าตีกันเกือบทุกวันเวลามีปัญหามาก็จะได้วิ่งไปแล้วก็ควักมีดออกมาสู้กันแบบนี้ค่ะ
จัดอะวัยรุ่นอะมันแบบโหมั่วตัวหมด มีแบบเกี่ยงไหมพื้นที่มึงพื้นที่กูอะไรเงี้ย อืม เกี่ยงกัน มีก็มีกลุ่มนั่นแหละที่ผมบอกอะ ใช่ครับบางทีก็ไปขู่พวกคนแก่ไม่ให้ปล่อยอะไรเงี้ยเขาเย็นมาเขาเอาเก้าอี้มาตั้งนั่งเลย ส่วนมากคนใหม่ๆอะเป็นวัยรุ่นมันมาทีหลังไงพี่เมื่อก่อนมันก็มีพวก คนแก่ๆอะไรเงี้ยเขามานั่ง
มันก็มานั่งขายนั่งอะไรกัน ก็มีกลุ่มเดียวที่ชอบทะเลาะวิวาทเขาอะกลุ่มตรงนั้นนะพี่ช่องนั้นนะพี่ลงมาดูได้เจอทุกวันแหละ สมมติว่าข้ามพื้นที่กันอะไรเงี้ย

ด้านวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็บอกว่าโอ้ขี่วินที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว
มันเตียนทุกวันจริงเห็นจนชินตา
พอมีเรื่องก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็วิ่งลงไปตีกัน
ต่อยตีมเป็นประจำเลยที่หาดพัทยา
เอาจริงถ้าคุณไปถามคนพื้นที่เนี่ยเขาชินกันหมดแล้ว ครับ
เดือดร้อนจริงคือภาพลักษณ์การท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวนี่แหละ
ที่เขาไม่ชินแล้วเขาต้องวิ่งหนีตายกัน คือมันจะมีวัยรุ่นหลายกลุ่มอะพี่ที่นั่ง เขาจะมานั่งจับกลุ่ม
กลุ่มใครกลุ่มมันอย่างเงี้ยแล้วก็พอในนี้มันก็ทะเลาะกันครับ ต่อยกันเงี้ย ต่อยกันอะทุกวันทุกวันเลยแหละครับทุกวันถือว่าเกือบทุกวันไม่เกือบหรอกน่าจะทุกวันเลยเลยไม่ไม่มีนะพี่ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องยิงเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งเห็นครับแต่ส่วนมากก็ต่อยปกติอะคือแบบใช่ต่อยกันแล้วก็
บางทีมาจอดรถแล้วก็วิ่งไปซัดปุ๊บแล้วก็ขี่มอไซค์หนีอย่างนี้

ได้คุยกับแม่ของคนเจ็บที่ว่าโดนฟันที่ไหล่ทั้งสองข้างด้วยนะคะ
ที่น้องอายุสิบห้าปีเนี่ยแม่บอกว่า
ลูกแม่นี่เย็บแผลเกือบทั้งตัวแล้วก็เสียเลือดมาก
นิ้วชี้ขวาก็หักต้องใส่เฝือกดาม
แผลที่ถูกฟันเนี่ยลึกถึงกระดูกเลย
คือเราก็ถามว่าลูกแม่ไปอยู่ในแก๊งนั้นได้ยังไง
เพราะว่าลูกแม่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอเนี่ย
ลูกแม่บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกลุ่มปล่อยเช่า
แต่รุ่นพี่ชวนไป อืม เขาบอกว่าไม่มีแต่ว่าทีนี้ เพื่อนเขาชวนไป
ก็เลยไปด้วยแต่เห็นคนที่อยู่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
บอกสิบกว่าคนลุมน้องมันก็เลย

บ้านช่างอะไรนี่แหละที่เขาว่านะ เขาบอกว่าไม่มี
ช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมข่าวไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่นที่มาจับจองพื้นที่ชายหาด

พอเข้าไปคุยอันนี้ที่แซ็คเล่าให้ฟังนะน้องบอกพี่ครับขอเงินหน่อย

บางคนก็มีร่องรอยอาการบาดเจ็บที่แขนขวาด้วยนะคะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อคืน
ได้ยินเสียงปืนดังเมื่อไหร่เขาก็วิ่งหนีเมื่อนั้นเลย
แต่ว่าที่เห็นเป็นแผลเนี่ยเขาสะดุดล้มก็เลยเจ็บค่ะ อันนี้ล้มเองพี่ วิ่งวิ่งหนีนี่แหละพี่ เขาวิ่งกันทั้งหาดแล้ว
ผมสะดุดตรงที่เขาสร้างตรงนี้พี่ ไม่พี่ไม่เห็นเลยคือแบบ ด้วยความกลัวเลยพี่
ก็เลยวิ่งเอาวิ่งอย่างเดียวอะเผื่อโดนไงพี่
เอาว่าสองกลุ่มที่ตีกันเมื่อคืนนี้คือวัยรุ่นพัทยากับบ้านช่างนะคะ
ตำรวจรู้ตัวแล้วและรู้ตัวมือยิงแล้วด้วยนะคะ
เบื้องต้นเห็นว่าหนีไปขอนแก่นตำรวจล่าตัวอยู่ค่ะ
ต้องจับให้ได้ครับ ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวโดนลูกหลงล่ะ อืม ใช่
จะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับไป